อยู่ดีมีเต่าฮะมาวางไข่หลงฤดูฮะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นิมิตใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับ
ดีใจนะพี่ชาวชุมพรเนี่ยพี่สาวชาวชุมพรเขาดีใจ
มีเต่ากระตัวใหญ่พอสมควรมาวางไข่ที่หาดหน้าบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชายหาดบ้านหินกบ
หน้าบ้านของพี่วันวัลยาชูศรีอยู่ในพื้นที่ของหมู่หก
ตำบลชุมโคอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

วิจัยทรัพยากรทางทะเลและอ่าวไทยตอนกลาง
รีบแจ้งเลยฮะเพราะว่าแม่เต่ากระเนี่ย
มาวางไข่ในหลุมน่าจะเป็นร้อยฟองแล้วครับ
จากนั้นมาเต่าเขาก็ตะกุยตะกุยเพื่อจะมีการกลบไข่ของเขา
กลบมิดเลยนะฮะกลบมิดเสร็จแล้วเขามีการตีแปลง
ตีแปลงรอบเหมือนพื้นที่ตรงนี้
ไม่เคยมีใครมาก่อน ทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงนี้แหละ ครับ
เอาเต่าไม่เห็นเจ้าหน้าที่เหรอมันเป็นธรรมชาติของเต่า
ต่อให้มีเจ้าหน้าที่ยื่นไม้ยื่นมือไปส่องไข่เต่า
มาคุกคลีตีโมงกับเจ้าเต่าตัวนี้
แต่ด้วยธรรมชาติของมันหลังจากมีการฟักไข่วางไข่เสร็จแล้ว
มันจะทำแบบที่ว่านี่แหละก็คือกลบหลุมแล้วมีการตรีแปลง
เพื่อที่จะทำให้เป็นการอำพลางกลัวว่าศัตรูจะมาแอบกินไข่ของมัน
วางไข่เสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเลือดหน่อยหนึ่ง
แล้วก็มีการฝังชิปให้กับแม่เต่ากระตัวนี้
แม่เต่ากระตัวนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬาร
เหมือนกับที่เราเคยเจอเมื่อหลายครั้งหลายคราวที่ผ่านมา
แต่นี่ก็ไม่ธรรมดาฮะตัวนี้เนี่ยน่าจะอายุประมาณสักสามสิบปี
หนัก ห้าสิบ กิโลกรัมความยาวของเขาเนี่ยหัวจรดหาง แปดสิบหก เซนติเมตร
ความกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เต่ากระเป็นสัตว์อนุรักษ์นะ
เป็นสัตว์หายากมากเป็นการวางไข่นอกฤดูกาล
เจ้าหน้าที่บอกเลยปกติมองไปเมื่อสักครู่นี้ทะเลมัวจะตาย
ทะเลมันเหมือนมีมรสุมและเต่ากระมาวางได้ไง
เป็นการวางไข่นอกระดูกาลเพราะปกติเขาจะวางในพื้นที่
ในจุดที่เป็นหน้าร้อนฮะส่วนพี่วันหน้าตาพี่วันอยู่ไหน
พี่วันบอกดีใจมากเต่ากระตัวนี้มาวางไข่หน้าบ้านพี่
อยู่ดีเนี่ยคือเป็นชาวประมงพี่วันแกเป็นชาวประมง
ทำประมงมาหลายสิบปีทำประมงมาหลายปีแล้วเนี่ย
ในพื้นที่ทะเลก็เคยเจอเต่าแต่เต่ามาวางไข่ที่หน้าบ้าน
บ้านที่อยู่ไหนเนี่ยริมทะเลวางตรงไหนประตูบ้านพี่เลย
มาวางไข่ประตูบ้านพี่แบบนี้พี่วันก็ไม่เคยเจอมาก่อน
จึงถือเป็นนิมิตหมายอันดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ดังนั้นเพราะเต่าเขาเป็นสัตว์มงคลไงชื่อความเป็นเต่าในอายุยืนยาว
เต่าเป็นสัตว์มงคลพี่วันก็เลยเชื่อว่าการมาวางไข่ครั้งนี้

ก็ถือว่าเป็นการมามอบโชคให้กับพี่วันด้วย
พี่วันนับไข่ยัง ยังไม่ได้นับเลย แต่ประมาณการกันไว้ว่าหนึ่งร้อยฟอง สำหรับแม่ เต่าวัยสามสิบปีเอาทานหมดนะ ฟองเหนื่อย เหนื่อยวางไข่แล้วเหนื่อยอะพอถึงทะเลแล้วน้ำจะช่วย นับยังคะ อ้าว กี่ ฟอง โอ หนึ่งร้อ้ ย ฟอง เหนื่อยเหนื่อย
สุดท้ายเต่าโตเมื่อไหร่เขาจะลงทะเลไปเองตามวิถีชีวิตของ